มันสร้างตัวในทศอังกฤษ

จะอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
จนกว่าคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอที่ตั้งขึ้นใหม่
ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก
ตามรัฐธรรมนูลนี้จะเข้ารับหน้าที่

ว่าคอรมอชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่
หลังรัฐมนตรีถวายสัตว์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์
ซึ่งถือเป็นวันที่อำนาจของคอสชสิ้นสุดลง
ไทม์ไลน์เมื่อเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสภายในหกสิบวัน
นับไปอีกไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ก็จะประกาศรับรองสอสอครบตามเกณฑ์
แต่มีการคาดการณ์ว่ากกตจะประกาศผลการเลือกตั้ง
ให้เร็วกว่า หกสิบ วัน นับจากวันเลือกตั้ง
เพราะไม่อยากให้เกินกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน

โดยจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ประมาณวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม
ภายในสามวันหลังกรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
คือวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
คสช.จะพิจารณาแต่งตั้งสวครบ สองร้อยห้าสิบ คน
ซึ่งใน ห้า ปีแรก สวจะเข้ามาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ร่วมกับสส
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือภายใน สิบห้า วัน
นับแต่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
จะเปิดประชุมรัฐสภาที่มีสสและสวชุดใหม่
โดยเมื่อเปิดประชุมรัฐสภาแล้ว
ก็เข้าสู่การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร

จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรี
ปลดเกล้าปลดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี

ก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้า
ปลายเดือนมิถุนายนหรือต้นเดือนกรกฎาคม สองพัน

บ